การพระราชพิธีพระบรมศพเริ่มด้วยการชโลมด้วยกระแจจันทร์อันหอมแล้วมัตราสังด้วยผ้าขาวเนื้อละเอียด จากนั้นนำสำลีตีอย่างดีมาห่อสลับกับผ้าอย่างละห้าร้อยชั้น สุดท้ายจึงนำน้ำหอมอบนานหนึ่งร้อยครั้งสงพระบรมศพ
เสร็จแล้วจึงเชิญบรรจุไว้ในพระโกรธทองประดับหินดำธมอมีลวดลายและสีสันต่างๆงดงามละเอียดและประณีตยิ่งนัก
การประดิษฐานพระบรมศพนี้ไม่ระบุระยะเวลาว่านานเพียงใดจึงถวายพระเพลิง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาช